มันใหญ่ยาวยักษ์มาเริ่มเทิมมาก
ใหญ่ขนาดไหนใหญ่กว่าหน้าผมหรือเปล่า
เนี่ยใหญ่กว่าหน้าคุณเนี่ย ตลอดกินวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตามหาความอร่อยที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ตลาดยามเย็นบรรยากาศ
มีสินค้ามากมายหลายชนิด ทั้งเสื้อผ้าของแต่งบ้านของมือสองสวยๆมากมาย แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของเราครับ เป้าหมายของเราคือ อาหารไซ

ที่มาแบบใหญ่ ยาว ยักษ์ ที่รอเราไปพิสูจน์อย่างโตเกียวยักษ์ในเจ
จะเด็ดแค่ไหนตามไปชิมกันครับ
โตเกียวร้านนี้แล้วต้องบอกเลยว่า
มันดูแปลกตาไปจากร้านอื่นที่เคยเห็นมามากล่ะครับ

กินคนเดียวไม่พอต้องร้องขอให้เพื่อนมาช่วยกิน
ไปถามเจ้าของร้านกันดีกว่าว่าทำไมทำไมถึงต้องเป็นโตเกียวยักษ์ครับ ถ้าเราทำโตเกียวธรรมดาทั่วไป
มาขายในตลาดแบบนี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ไหมเราก็เลยพยายามหาอะไรที่มันเป็นตัวของเรามากขึ้นก็เลยเพิ่มความใหญ่ของขนาดขึ้นมานะครับ
เพื่อคนที่ลูกค้าที่กินเนี่ยจะได้อิ่มกันด้วยอะไรด้วยนะครับ
หน้าทั้งหมดของเรานะครับก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดหน้านะครับ
ซึ่งหน้าซิกเนเจอร์ของเราเลยก็คือที่ผมคิดเติมขึ้นมา
เพื่อเป็น signature ของร้านเลยคือเป็นกะเพราไก่ไข่ดาว
ถัดไปก็จะเป็นหน้าดั้งเดิมที่เรายังคงเอาไว้

มีหน้าพริกเผาหน้าชีสยืดหน้าพิซซ่า
แล้วก็ไส้หวานมีอยู่สองไส้ด้วยกันนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีไอเดียสร้างสรรค์จริงครับ
สำหรับใครที่อยากจะตามไปพิสูจน์ความอร่อย
ก็ไปกันได้ที่ร้านโตเกียวยักษ์ในเจ
ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์บริเวณลานพระพิคเนต
เปิดเวลาหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ
ใหญ่ยาวเนี่ยเห็นแล้วแต่ยักษ์เนี่ยอยู่บนหน้า